ด้านหลังของเราค่ะหมาขย่ำเด็กห้าขวบบาดแผลเวอะเย็บยี่สิบสี่เข็มนะคะ
น้องผู้หญิงวัยห้าขวบพี่อุ๋ยนอนกินนมอยู่หน้าบ้าน
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำที่ชนบุรี
หมาไม่รู้มาจากไหนจู่มาขย่ำน้อง
หน้าเวอะเลยคุณผู้ชมโทษนะคะ
ตั้งแต่หูซ้ายเนี่ยไล่มาจนถึงกรามที่คอที่ใบหน้า

คือน้องเด็กผู้หญิงห้าขวบคนนี้เนี่ยน้องเขาตัวเล็ก

สุนัขที่มาขย่ำนี่ก็โอ้โหมัน จังหวะมันเข้าพอดีอะ
ขย่ำถึงขั้นที่ว่ามันแรงถึงขั้นที่ว่า

เขี้ยวมันหลุดออกมาเลยฟันน้องก็หลุดออกมาด้วยนะคะ

เห็นคุณพ่อบอกไม่รู้ว่าฟันลูกหรือว่าฟันสุนัข
ฟันไหนเป็นฟันไหนกันแน่คือมันหลุดออกมาเต็มไปหมดเลย

น่ากลัวมากคุณผู้ชมนี่ข่าวนี้ต้องระวังเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
ตอนนี้คือน้องอาการปลอดภัยแล้วค่ะ

นี่สภาพน้องนะหลังจากที่ไปเย็บบาดแผลมาแล้ว

หมาตัวนี้ลักษณะคือสีขาวด่างหน้าดุหางตกหางตกด้วย
ความสูงของหมาสักประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยง สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลนาวังหินอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
นี่ลักษณะของหมาตัวที่ก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคือยังไม่รู้ว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของหรือเปล่า
แต่ว่าสันนิษฐานเบื้องต้นว่าจะเป็นหมาจรจัดหรือเปล่านะคะ
คือคุณแม่บอกว่าถ้ามันมีเจ้าของ
อยากให้เจ้าของออกมาแสดงตัวแล้วก็รับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊ก
นี่นะคะ น้องที่ถูกกัดเนี่ยชื่อว่าน้องแพรวาค่ะ
นี่แม่โพสต์นะคะเมื่อวานเป็นวันเกิดวันหนูเป็นวันเกิดหนู
วันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ได้ไง
ส่วนอีกโพสต์หนึ่งอีกโพสต์หนึ่งโอ้โหสะท้อนความรู้สึกของคุณแม่เลยค่ะ
แม่ใจจะขาดลูกคนอื่นไปโรงเรียนกัน
ลูกตัวเองไปโรงพยาบาลความรู้สึกมันบอกไม่ถูก
เจ้าของหมาคะอยู่ตรงไหนมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะพบว่า บ้านของน้องเนี่ยลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียว
เปิดเป็นร้านขายของชำจุดนี้ค่ะ

เดินได้ปกตินะคะแต่ว่าเจ็บแหละเนาะเด็กอะ
ใบหน้ามีบาดแผลร่องรอยการเย็บค่ะ ครับ
พ่อของน้องแพรวาเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูเลยนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่หูที่ข้างแก้มใช่ไหม ไปถึงคางถึงปากเลยอะ อูนี่ โอ้โห ค่ะพี่อุ๋ย

มันมาดูคราบเลือดตรงนี้พาผู้สื่อข่าวเราไปดู
ฟันเนี่ยตกอยู่สี่ซี่นะคะครับ
เราก็ถามน้องแพรวาด้วยนะคะ ถามแม่น้องแพรวาด้วยนะคะ
ว่าเหตุการณ์ตอนที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับคุณแม่บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือตรงนี้เป็นร้านขายของชำ
มาเปิดร้านตามปกติลูกสาวตอนนั้นบ่นว่าง่วงนอน
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจพาลูกไปนอนภายในร้าน
นี่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับเอานมและโทรศัพท์เนี่ยให้ลูกไว้ดู
แม่ช่วยหนูด้วยแม่หันไปดูตกใจมาก
เพราะสิ่งที่เห็นต่อหน้าต่อตาคือไอ้หมาตัวนั้น
ขย่ำใบหน้าของลูกสาวตัวเองอะค่ะแม่หัวอก

วิ่งเข้าไปเลยค่ะไปแย่งตัวลูกออกมาจากปากหมาตัวนั้น
หมามันไม่หยุดนะคะมันกระโจนจะใส่คุณแม่ด้วย
ช่วงนั้นเป็นจังหวะที่สามีวิ่งมาช่วยพอดี
อุ้มลูกวิ่งหนีไปอีกทางทางด้านหน้าร้าน
แต่หมาตัวนี้มันหยุดไหมมันไม่หยุดค่ะ
ฤทธิ์มันเยอะไม่หยุดนะคะวิ่งตามมา
พยายามจะกัดลูกสาวอีกทีนี้คุณแม่บอกว่า
สามีก็เลยเตะไปที่คอหมาคราวนี้แหละค่ะ
มันถึงยอมถอยออกไปนะวิ่งหนีไปค่ะ ครับ
คุณแม่บอกว่าระหว่างที่นำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาล
หัวอกคนเป็นแม่นี่แทบจะขาดใจเลยนะคะเพราะตอนที่เอาลูกเนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาล ลูกไม่มีสติแล้วค่ะ อืม
เพราะตอนนั้นเสียเลือดเยอะจริงนะคะแต่ว่าสุดท้าย
น้องแพรวาถึงมือหมอปลอดภัยแล้วนะคะไอ้ส่วนหมาที่ที่มากัดเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของหมาตอนนี้คุณแม่สันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อน
น่าจะเป็นหมาจรจัดก็แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะรู้ว่าจำเป็นหมาที่มีเจ้าของ
ก็เลยตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊คเผื่อว่าใครจะทราบว่าไอ้หมาตัวที่ก่อเหตุเนี่ย
ครับเป็นเป็นของใครใครเป็นเจ้าของ
อยากให้เจ้าของมารับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ทำยังไงนะ กระชากอย่างนี้เลยเหรอพี่เลยเหรออ๋อ แล้ว แล้วมันก็จะมากัด ตรง
แล้วมันก็กัดนิ้วนี้ แล้วมันกัด อ๋อตรงนี้ดูดิเนี่ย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
กลัวในอนาคตถ้าน้องโตขึ้นมาน้องจะแบบ กลายเป็นคนแบบไม่ชอบเรื่องเรื่องหมาเรื่องน้องหมาเลย ทั้งที่น้องอะรักรักน้องหมามากเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะ น้องเขาเลี้ยงน้องหมาไว้ด้วยน้องเขายังรัก
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ ตอนนี้คือกลัว
ใช่อารวาสระแวงกลัวไปหมด

วันติดแล้วที่นอนแบบน้องนอนสะดึ้ง

สามวันติดเลยนอนสะดุ้งแม่ช่วยหนูด้วยค่ะ
คุณแม่น้องแพรวาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะเป็นวันเกิดของน้องคือ สิบสี่ พฤษภาคม
วันนั้นมีการซื้อเค้กมาให้น้องแพรวาได้เป่าด้วยนะคะตอนเย็น
นี่เค้กนี้ค่ะยังไม่ทันได้ทานเลยอะ
เพราะเก็บไว้ในตู้เย็นกะว่าเดี๋ยววันที่สิบห้า

แล้วกลายเป็นว่าช่วงเที่ยงสิบห้าค่ะ
น้องมาโดนหมากัดแบบนี้ดีจังหวะที่จัดการวันเกิดให้น้องนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหมาตัวนี้ในหมู่บ้านมาก่อน
แต่หมู่บ้านก็มีหมาจรจัดนะคะแต่ไม่ใช่ตัวนี้

สงสารสงสารลูกมากนะคะ
อันนี้คุณน้าคุณน้าของน้องแพรวาบอกนะคะ
คนอื่นเนี่ยไปโรงเรียนแต่หลานต้องไปโรงพยาบาล
ส่วนแม่ค้าในหมู่บ้านยืนยันบอกว่าไม่เคยเห็นหมาตัวนี้มาก่อน
แล้ววันเกิดเหตุก่อนที่หมาจะไปกัดน้องแพรวา
หมาตัวนี้วิ่งเข้ามาที่ร้านจะมากัดแม่ค้าท่านนี้เหมือนกันค่ะ

ถือมีดไว้ในนาถือมีดไว้บอกว่าอย่าทำนะคะ
ออกไปเลยเป็นบ้าหรือเปล่านะ มาจากไหนมาทำไมว่างั้นเราบอกเขาว่างั้น
ไปเลยไปอย่างนี้นะว่าง่ายจะทำนะถ้าทำเราฟันเลยว่างั้นสักพัก
เขาตะแคงหูฟังหน่อยสักพักเขาก็จะวิ่งออกไปช่องนั่นแหละ

แต่หมาตัวนี้คือไม่เคยเห็นเลยแหละไม่เคยเห็น

เพิ่งเพิ่งเห็นว่ามาก่อเหตุกับน้องแบบนี้ครั้งแรก ใช่
ใช่เข้ามาเหมือนเหมือนประมาณว่ามันเหมือนมันถูก
เหมือนมามันถูกกดดันมาใช่ไหมล่ะมันมามันก็วิ่งเข้าไปในที่นอน
ถามว่าสงสารไหมเราเป็นน้าเนอะเราก็สงสารนะ
โหวันนั้นน่ะแทบร้องไห้เลยนะ
แต่ก็เก็บไว้เก็บอาการไว้อย่างนี้
เห็นเลือดเห็นแผลแล้วก็หลับไม่ได้เลยอะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นหมาของใคร
ส่วนคุณมานพศรีนวลท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาวังหิน
เรื่องของค่าดูแลรักษาพยาบาลให้กับครอบครัวน้องแพรวานะคะ
พร้อมให้รักษาฟรีที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาวังหิน
กว่าน้องจะหายดีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของหมา
ตัวที่ก่อเหตุแต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหมาที่มาจากบ่อเลี้ยงปลา
แต่ก็ยังไม่ยืนยันหลังจากนี้ก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เพื่อตามหาหมาตัวที่ก่อเหตุแล้วดูสิว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ